ยิ้มเพลินไปยาวไปเลยนะครับ
และก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมครับ
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ

พร้อมกันอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ

ต้องมีการปรับปรุงตัวมากมาย
การปรับปรุงตัวเพื่อรับฝน

ไปติดตามได้เลยครับ
ช่วงนี้ฤดูฝนแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ฝนมาบ่อยมาบ่อยเหลือเกิน
ความสวยเมื่อเจอฝนก็ต้องปรับตัวนะครับ

แหมทำร่มอเนกประสงค์ครอบจักรวาล

งานนี้เธอไม่เปียกฝนแน่นอนครับ
เธอมากับฝน
นี่ก็เท่ไปอีกแบบครับคิดได้อย่างไรนี่ครับ

โดยการใช้สกุตเตอร์มีถังออกซิเจน
พร้อมครับอยากดูภาพสวยเชิญเลย

ใครลงก็หย่อนเชือกลงไปครับ

ยอดเยี่ยมครับกู๊ดไอเดียจริง
เห็นภาพสวยงามใต้น้ำแบบนี้ครับ

ตื่นเช้าขึ้นมาผมก็ดูแลมันอย่างดี
หมาตัวนี้แสนรู้ยิ่งนัก

เอาแล้วนะหนึ่งสองสาม

ทำไมกัดพี่เขาอย่างนั้นล่ะค รับน้องหมา Oj, bra

ดูอารมณ์ของเขาด้วยนะครับ
เศรษฐกิจอย่างนี้ต้องวางตัวใหม่ครับคุณผู้ชมครับ
อย่าว่าแต่น้องหมากินผักกินผลไม้เลยครับ

กินง่ายอยู่ง่ายเช่นกันครับ
กาดนี่นะฉันก็กินได้สบายสบาย

เมียวเมียว

ยิ่งขวัญใจฉันเป็นฮีโร่รายนี้ยิ่งชอบ

ชาวบ้านขอความช่วยเหลือมาเมื่อไหร่

อ้าวแปลงร่าง

แหมครับคุณพี่ฮีโร่
พุงป่องขนาดนี้จะกระโดดเหินได้ไหมเนี่ย
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป